อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีตัวเงินตัวทองวิ่งไปเข้าที่บ้านหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านบอกว่ามันก็ใกล้วันที่สิบหกแบบนี้
วิ่งเข้าบ้านมันก็ต้องโดนซะหน่อยแหละนะนะฮะนี่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสองทับสองแปดแบบนี้
เจ้าของบ้านก็แจ้งกู้ภัยไปช่วยกันจับกลุ่มกันหน่อยครับนะฮะ
เจ้าตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าไปในบ้านแบบนี้นะฮะทางป่อเต็กตึงเองรับแจ้งให้ไปช่วยครับ
นะฮะหมู่บ้านอ่างทองธานีครับนะฮะตำบลโภษะอำเภอเมืองอ่างทองนะฮะ
ก็เอ่อเอาคนที่ชำนาญเรื่องของการจับสัตว์เลื้อยคานเข้าไปนะฮะ
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะบอกว่าตื่นมาตอนเช้าเดินอยู่ประตูบ้านจู่
ตัวเงินตัวทองมาโผล่อยู่ตรงนี้นะฮะจากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
เจ้าตัวเงินตัวทองวิ่งเข้ามาในบ้านเลยแล้วไปซุกอยู่ที่บริเวณข้างท่อประปา
นะฮะพยายามไล่มันก็ไม่ยอมไปนะฮะก็ต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับสิครับ
เจ้าของบ้านเชื่อว่าเจ้าตัวนี้นะคงตั้งใจมาให้โชคแหละ
เตรียมนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคซะหน่อยอีกไม่กี่วันนะฮะ
พอเจ้าหน้าที่เขามาก็ใช้เวลาห้านาทีก็จับออกไปได้โดยละม่อมนะฮะ
พร้อมกับนำใส่รถจักรยานยนต์ขึ้นซ้อนกันไปครับเป็นรถจักรยานยนต์ทะเบียนหกเจ็ดห้าหก
มหาสารคามนะฮะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ